ล่าสุดนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์มีการออกมาประเมินแบบนี้
ว่าถ้าการเมืองของไทยยังไม่ราบรื่น

จะส่งผลกระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยว

นะครับนายธนวัฒนพลวิชัยอธิการบดีของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เขามองแบบนี้ครับว่าตอนนี้การเมืองของไทยเนี่ย

เพราะว่าการเมืองของไทยมีความไม่แน่นอนสูงมาก
เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น
นักลงทุนนักท่องเที่ยว
ซึ่งตอนนี้วิเคราะห์และประเมินยากเพราะยังไม่รู้ว่า
ข้างหน้าเป็นยังไงทุกอย่างมันไม่ชัดเจนครับ
แต่เชื่อเหลือเกินว่าแรงกดดันทางการเมืองไม่น่าจะบานปลายไปมากกว่านี้
อาจจะมีการชุมนุมถ้าเกิดเป็นการชุมนุมแบบไม่มีการปะทะ
ไม่รุนแรงก็อาจจะกระทบกับเศรษฐกิจไทยไม่มากนัก
ก็จะเติบโตได้ในกรอบสัก สามถึงสามจุดห้า
แต่ถ้าเกิดว่าจัดตั้งรัฐบาลได้ตามกรอบเวลาที่เหลืออยู่คือสิงหาคมนี้
น่าจะเป็นตัวหนุนทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตขึ้นไปได้ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันเกิดการชุมนุมจนวุ่นวายมีการประทะกัน

ถ้ามันกระทบแล้วนักท่องเที่ยวหายไปหนึ่งล้านคนต่อเดือนเนี่ยนะครับ
เม็ดเงินจะหายไปกว่า ห้าแสนล้านบาทจนถึงสิ้นปีนะครับ
ซึ่งจะกระทบกับการเติบโตทางเศรษฐกิจระยะยาวมาก
แล้วอาจจะยืดเยื้อไปถึงปลายปีและต้นปีหน้าได้
ถ้าเกิดว่าการบริหารประเทศยังไม่สามารถเริ่มต้นในการจัดตั้งรัฐบาลได้ตามกรอบเวลาที่ตั้งเอาไว้นะครับ